ค่ะไปต่อกันเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยในรั้วโรงเรียนค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนชายชั้นมสองผมยาวผิดระเบียบ
แล้วครูเนี่ยจะไปตัดผมนะคะก็ปรากฏว่าน้องไม่พอใจ
ก็ก่อเหตุทำร้ายครูขึ้นมานะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ตอนประมาณสามโมงเย็นค่ะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บ้านหนองผักก้าม
ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยนะคะครูชาญศักดิ์ซึ่งเป็นครูวิชาสังคม
แล้วก็เป็นครูที่ถูกนักเรียนทำร้ายนี่แหละค่ะเล่าให้ฟังบอกเมื่อวานนี้เนี่ย
ครูกำลังจะทำโทษในต้นซึ่งเป็นนักเรียนชั้นม๒
เพราะว่าไว้ผมยาวผิดระเบียบจะตัดผมให้ถูกตามระเบียบต่อหน้าเพื่อนในชั้น
ปรากฏว่าถูกนักเรียนคนนี้ผลักล้มแล้วก็ใช้เท้ากระทืบค่ะ
หลังจากนั้นเอาเก้าอี้พลาสติกฟาดซ้ำรวมถึงจะไปหยิบกรรไกรแทงครูด้วยนะคะ
ก็เลยรีบเข้าไปล็อกตัวแล้วแย่งกันไกลมาได้เพื่อนในห้องต้องช่วยกันห้าม
ซึ่งครูท่านนี้ยืนยันบอกไม่ได้ทำร้ายเด็กนะคะข้อมูลของเพื่อนเพื่อนในห้องเนี่ย
เล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ย นักเรียนคนนี้บอกกับเพื่อนบอกว่า
ถ้ามาตัดผมเดี๋ยวจะจัดการให้ยับเลยเนี่ยค่ะจังหวะที่มีเรื่องกันเนี่ย
เด็กก็เข้ามาช่วยกันห้ามบางคนเนี่ยก็ถูกลูกหลงปากแตกฟันหักไปด้วยนะคะ
แล้วก็ทุกคนในห้องเห็นหมดว่าครูไม่ได้ทำร้ายเด็กนักเรียน
ซึ่งเพื่อนนักเรียนเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
นักเรียนคนนี้มีลักษณะเหมือนคนคลั่งคุมสติตัวเองไม่ได้ค่ะ
วันนี้ก็ไปที่สถานีตำรวจเพราะว่าเมื่อตอนช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
พ่อแม่ของนักเรียนคนนี้ก็ไปพบกับรองภูมิในการโรงเรียน
พูดคุยกันอยู่ประมาณสี่สิบนาทีออกมาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามรองผู้อำนวยการโรงเรียนนางมณพรปุญญพงศ์ค่ะ
ก็บอกว่าได้คุยกับพ่อแม่แล้วก็เด็กแล้วเบื้องต้นเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้พูดอะไร
ส่วนน้องบอกว่าไม่มีเหตุจูงใจอะไรไม่เคยโกรธแค้นครูแล้วก็เพิ่งเจอกับครูครั้งแรก
เพียงแต่ว่าน้องต้นเนี่ยเป็นเด็กที่มีอารมณ์รุนแรงแล้วก็ต้องกินยาตลอดค่ะ
เนี่ยค่ะเบื้องต้นโรงเรียนก็ขอให้พักการเรียนไปก่อน สองสาม วันไปพูดคุยทำความเข้าใจกันนะคะ
และทางโรงเรียนบอกว่าจะไม่ทอดทิ้งนักเรียนแต่ว่าอยากให้พ่อแม่เด็กเนี่ยคุยกับลูกให้มาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่ามีการแชทไลน์กันนะคะข่มขู่ครูในกลุ่มเพื่อน
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริงนะคะเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็บอกว่าจะช่วยดูแลเด็กอีกแรงหนึ่ง
และไม่ปล่อยประละเลยอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นบทเรียนสำหรับการที่เราจะได้ โรงเรียนต่างๆที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบพวกเรานะคะว่า
ความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนมันไม่เหมือนกัน
ถ้าเผื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะช่วยเหลือกันยังไงมีวิธีป้องกันยังไง
ถึงจะไม่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอีกเนี่ยค่ะแล้วก็จะได้ช่วยเหลือผู้เรียนด้วย
ว่าต่อไปเขาจะอยู่ในสังคมนะคะเราจะต้องดูแลเขาแบบไหน
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อยู่ในโรงเรียนเกิดขึ้นในโรงเรียน
แล้วก็ต้องคุยกันเยอะระหว่างคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ